เราอาจไม่แน่ใจนักว่าประยุทธ์จะเป็นนายกไปอีกเมื่อไหร่
แต่ที่เรารู้แน่นอนก็คือ
อย่างช้าที่สุดปีหน้าเราจะได้เลือกตั้งสสอีกครั้งแน่นอน
และเมื่อมีการเลือกตั้งคำที่เราจะต้องได้ยินเสมอคือคำว่า

บ้านใหญ่เนี่ยจะเป็นตระกูลที่มีบารมี

ใครเป็นคนคิดคำว่าบ้านใหญ่
อาจารย์ประจักษ์ ก้องกีรติ แห่งคณะรัฐศาสตร์ มธ ให้นิยามไว้ว่า
การเมืองแบบผู้มีอิทธิพลที่ใช้เครือข่ายอุปถัมภ์

ก่อตัวอยู่ในพื้นที่จังหวัดต่าง
และขยายอิทธิพลเป็นเวลายาวนาน

ในช่วงการขึ้นสู่อำนาจของพลเอกเปรม

และในวันนี้เพื่อให้เข้าใจว่า
การเมืองบ้านใหญ่คืออะไรมากขึ้น

นายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษครับ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดศรีสะเกษ เขตหนึ่ง และจากที่จำกันได้ เขาคือคนเดียวของพรรคภูมิใจ
ที่ฝืนมติพรรคไม่โหวตพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนั่นเอง
นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ

ส่วนอีกคนที่ใหญ่ไม่แพ้กัน นั่นก็คือ
ครับ สวัสดีครับ ผม วิชิตไตรสรณกุลนะครับ
เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษครับ
แน่นอนครับ เขาต้องเป็นพ่อของใครสักคนในฝ่ายการเมือง ค่ะ
เขาคือพ่อของรองโฆษกสำนักนายก
องโฆษกรัฐบาลค่ะ เป็น มาจาก ในนามตัวแทนของ ผู้สมัครส สบัญชีราย ชื่อพรรคภูมิใจ ไทย
ปะ ไปฟังการเมืองรุ่นพ่อพูดถึงคำว่า
การเมืองบ้านใหญ่มันคืออะไรกันแน่

ถ้าจะให้ผมนิยามเนี่ยมันก็
บ้านผมมันก็ใหญ่มันหลังใหญ่ไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่บ้านใหญ่
บ้านเราเครือญาติเป็นการเมืองเยอะ
ถ้าพูดถึงการเมืองก็เป็นมาตั้งแต่สมัยพ่อแล้วนะ

สจพี่ชายคนโตเป็นสส.

มันก็มีตกบ้างชนะแพ้บ้างชนะบ้างใช่ไหม
พอตอนหลังมามันประสบความสำเร็จคือมันเป็นกันทุกคน
ผมก็บอกประชาชนตลอดเลยว่า

เหมือนเลือกลูกผมไปด้วยที่เหลือ
เหมือนเลือกภรรยาผมไปด้วย

กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพเรือ กองทัพ
อากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึง
มีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ

อะไรคือปัจจัยที่ทำให้การเมืองบ้านใหญ่ถึงขยายอิทธิพลมาเป็นเวลายาวนาน
มองเห็นพี่น้องประชาชนนี่เป็นญาติกันเป็นพี่เป็นน้อง
เขาไม่ได้เลือกเราไปเป็นนายเขานะครับ
เขาเลือกเราไป บริหารงานแทนเขา
เราก็ดูแลเสมอต้นเสมอปลายไม่ว่าจะเป็นชุมชนไหนก็แล้วแต่นะครับ
แล้วก็ให้การพัฒนาเท่าเทียมทั่วถึงนะครับ เท่าเทียมทั่วถึงกัน
สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าประชาชนเขาก็พึงพอใจ
สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับเราก็ให้พนักงาน นะเป็นมิตร กับประชาชน
ก็คือประชาชนก็เป็นญาติกันกับพนักงานนี่แหละ
เพราะว่ามีแต่ญาติพี่น้องทั้งนั้นเลยนี่อยู่ในเขตเมือง
ใช่ไหมครับอยู่ในเขตเทศบาลก็มีแต่คนในนี้ทั้งนั้นเลย
คนท้องถิ่นทำงานในท้องถิ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องรู้จักกันกันหมด
เหมือนคุณชัชชาตินะไม่ว่ากรุงเทพไม่ว่าที่นี่มันก็เหมือนกันนะ
คุณเอาชนะใจเขาได้โดยที่ว่า คุณเป็นกันเองกับเขาน่ะ
คุณสามารถที่จะ นั่งพูดคุยกับเขาได้
คุณสามารถที่จะ เข้าถึงตัวคุณเองได้ง่าย
แต่ถ้าเป็นแล้วนี่คุณมองชาวบ้านเป็น อย่างอื่น
ไม่เข้าใกล้ไม่พูดด้วยไม่อะไรด้วยคุณอยู่บนฟ้าอย่างนี้

คือเขาจะไปพึ่งใครใช่ไหมฮะชาวบ้าน
จะไปหานายอำเภอเหรอ จะไปหาตำรวจเขาจะกล้าไปเลย
เขาไม่กล้าไป อย่างมากเขาก็มาหาเรา
ใครจะมาหาผมนี่ผมบอกว่าถีบประตูเข้ามาเลย
ไม่ต้องมาขออนุญาตไม่ต้องมาขอใครท่านนี่หรอก
แม้เราจะได้รู้เคล็ดแห่งการเป็นการเมืองบ้านใหญ่

ก็สะท้อนว่าต่อให้จะใหญ่แค่ไหน
ก็เกิดปรากฏการณ์ล้มช้างมาแล้ว
โดยพรรคอนาคตใหม่หรือปัจจุบันคือพรรคก้าวไกลนั่นเอง
ผมก็บอกคำเดียวว่าตอนที่มีหน้าที่อยู่นี่

เพราะว่าถึงแม้จะเป็นมีกระแสมีอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ
เราก็ไม่เคยไปหวั่นในเรื่องของกระแส
ผมบอกว่าชาวบ้านเนี่ยได้ใช้กระแสไหม
มีแต่ใช้พวกผมนั่นแหละ มีแต่ใช้คนน่ะใช่ไหม
คือถามว่าพรุ่งนี้ได้ไหม คะแนนได้
คือมันก็จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง นะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาชอบ
คนกลุ่มนี้นี่ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาเงินไปซื้อจะไปจ่ายหรือว่าจะไปยังไง

โดยเฉพาะอนาคตใหม่ก้าวไกล
คือเขาจะมีแฟนคลับของเขาอยู่แล้วว่าที่ชอบ
แต่การเมืองต่างจังหวัดนี่
คุณหนีไม่ได้เลยงานศพงานแต่งงานอะไรคุณต้องไปช่วย
แล้วก็มีปัญหาชาวบ้านต้องมาพูดคุยด้วยได้
อาหารที่ไหนโฆษณาว่าอร่อยอะ
โฆษณาว่าอร่อยคนเข้าคิวซื้อ

คราวหน้าคุณจะไปซื้อไหม เราก็ไม่ซื้อ หรือว่าเรายังไม่ซื้อเลย
ซื้อเอาคนที่กินแล้วนี่เป็นไงบ้าง บอกไม่อร่อยเอ้ยไม่ถ้าไม่อร่อยเราก็เดินหนีเลย
ชาวบ้านเดี๋ยวนี้กระแสเนี่ยเขาไม่เอานะ เขาเอาของจริง
กระแสนี่คือสิ่งที่มันไม่มีเหตุผล เอาอย่างนี้เลยดีกว่า
ผมว่าอย่างนี้นะครับ กระแสนี่คือสิ่งที่ไม่มีเหตุผล
ไม่สามารถจับต้องได้ครับเอาที่จับต้องได้ดิครับ
ที่เขามีอยู่แล้วคะแนนนี่คือใครไอ้หมูไอ้หมาใครมาลงสมัครนี่ก็ได้นะไม่เกินหมื่น
แต่มันไม่พอที่จะไม่ได้เป็นที่จะได้เป็นก็เพราะว่าคนลงสมัครมันไม่มีศักยภาพในการที่จะ
ช่วยเหลือประชาชนได้ เห็นไหมฮะมาดูดูคนที่ลง คนที่ลง
ดูแลตัวเองยังลงยังดูแลไม่ได้เลยแล้วชาวบ้านจะไปพึ่งพาได้ยังไง
ชาวบ้านเลือกสสเพื่อไว้พึ่งพายามมีปัญหา นั่นคือหลักจริงๆ
ฟังแล้วดูท่าจะไม่หวั่นกระแสล้มช้างเลยแม้แต่น้อย
แต่ไม่ว่าการเลือกตั้งรอบหน้า การเมืองบ้านใหญ่จะยังมีอิทธิพลต่อไป
หรือพรรคการเมืองรุ่นใหม่จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น
ตราบเท่าที่ประชาชนมีสิทธิ์เลือก ประชาชนอย่างเราๆก็จะได้ประโยชน์สูงสุด
เลือกตั้งรอบหน้าคงอีกไม่ไกลแต่จะได้เลือกเมื่อไหร่นั้น
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไหวไหม